อีกหนึ่งเรื่องคนผิดแต่ก็กลับทำเป็นไม่สนใจ
ไม่รู้อีโน่อีเหน่อะไรขับรถจักรยานยนต์มาเลนซ้ายสุด
อืมแล้วกลับรถปาดไปขวาสุดกลับเลย ไม่กลัวตายเลยเหรอ
ให้คนอื่นเขาเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุเพราะตัวเองแล้วตัวเองก็ไม่สนใจกับ
ดูนะฮะดูรถมอเตอร์ไซค์นะนี่ครับ ไปอย่างนี้นี่ฮะ แล้วดูรถกระบะคันนั้นสิครับ แล้ว ชน แน่นอน แล้วคุณดูนะรถจักรยานยนต์กลับรถไปแล้วนะย้อนสอนไปอีกนะ ย้อนสอนไปทางซ้ายอีกอะครับ นี่หลายอย่างเหลือเกิน แโอ้โห คือถ้าเขาไม่หักหลบเนี่ยคุณคุณมีสิทธิ์ตายเลยนะคะ โอ้โหคืออืม ล้วก็ไม่สนใจว่ากระบะ

ที่เกิดขึ้นประหนึ่งว่าฉันอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้
เหมือนเพิ่งนึกขึ้นได้เหรอคะว่าเออไปทางนู้นดีกว่า
นี่นี่ฮะโอ้โหนิดเดียวโดนชนแล้ว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้า
บนถนนน่านพยาวจังหวัดน่านครับ
คนขับกระบาดบาดเจ็บสาหัสเลยครับ

รถจักรยานยนต์คันต้นเหตุก็เป็นรถจักรยานยนต์สีแดงนะ

หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าเอาไว้นะครับชาวเน็ตก็แน่นอนตำหนิฮะกระหน่ำตำหนิคนขี่รถจักรยานยนต์ผู้หญิงคนนี้แบบถล่มทลายเพราะว่าเนี่ยฮะดูกระบะสิครับ
หลบไปต้องการจะเซฟชีวิตของคนที่ตัดหน้าเขา
แต่ตัวเองเนี่ยเกือบเอาไม่รอดนะฮะ
เนี่ยครับด้วยความรักง่ายของคนขี่รถจักรยานยนต์กระบาด
ก็ไปชนกับรถสิบล้อแบบนี้นะฮะ
แทนที่จะไปจอดช่วยกลับขี่หนีไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องไปดูที่จังหวัดสุพรรณบุรี

ย้อนสอนไปขี่ไปเรียบร้อยนะฮะ
ก็คือกล้องวงจรปิดบนถนนสายสามสาม
นี่ครับนี่ แต่ครั้งนี้ คนนี้ไม่รอดนะครับ โอ้ ย
เต็มนะฮะอยู่บนถนนสายสามสามสามอูทองด่านซ้าย
อีกทีครับนี่รถจักรยานยนต์วิ่งออกมาจากวัดโพคาราม
ย้อนสอนเลาะริมถนนไปและนาทีนี้ก็ไปเจอกับรถกระบะตามภาพเลยครับ
ถูกชนกระเด็นทั้งคนทั้งรถกระจัดกระจายแบบนี้เลยนะฮะนะครับ
ซึ่งอีกมุมหนึ่งของถนนที่เห็นในกล้องวงจรปิด
จะเห็นว่ารถจักรยานยนต์ออกมาจากวัดแล้วก็เลาะไปสักครู่หนึ่ง
ก็พยายามจะหักเข้าไปในเลนแล้วก็ไปอยู่กลางถนน
แล้วถูกกระบะคันนี้ขับมาพอดีก็ชนอย่างแรงลอยปิวไป
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะครับ
ลูกสาวของนายสมยาก็บอกว่าพ่อเนี่ยไปสอยมะขามเทศมา
แล้วขี่รถเนี่ยจะเอาไปให้ญาติที่อยู่ในวัดนะฮะคงจะรีบกลับบ้าน
แล้วจะไปสอยมะขามต่อก็เลยย้อนสอน
แล้วก็ทำให้ไม่เห็นรถแล้วก็ไปประสบเหตุ

ทั้งหมดทั้งมวลถ้าเกิดว่าเราเคารพกฎจราจร
เหตุการณ์แบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ